จากไปของคุณหญิงวิมลสิริภัยบูล
ศิลปินแห่งชาติวัย แปดสิบห้า ปี
เจ้าของนามปากกาธมยันตีค่ะ
อันเรื่องชื่อที่หลายคนรู้จักกันดีนะคะ
เพราะว่าผลงานของท่านก็มีมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในแวดวงวรรณกรรมนะคะ
ผลงานมากมายของธมยันตีถูกนำมาสร้างเป็นหนังและละคร

บันเทิงไทยรัฐพาไปดูส่วนหนึ่งของบทประพันธ์อันเรื่องชื่อ
ที่ยังอยู่ในความทรงจำของแฟนกันค่ะ
ผลงานสุดยอดอมตะตลอดการในใจแฟนอันดับหนึ่ง
ต้องยกให้กับเรื่องคู่กรรมโศกนาฏกรรมความรัก
ระหว่างโกโบริและอังสุมาลินค่ะ
คู่กรรมนะคะถูกสร้างเป็นภาพยนตร์มาแล้วถึงสี่ครั้งด้วยกัน
ถูกสร้างเป็นละครโทรทัศน์ถึงหกครั้งด้วยกันค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดในเวอร์ชันละครโทรทัศน์
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่ะ ในตอนนั้นนี่นะคะกวาดเรตติ้งไปถึง สี่สิบ เลยทีเดียวค่ะ
โดยแสดงโดยซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาลนะคะพี่เบิร์ดธงชัยและพี่กวางกมลชนกค่ะ
ซึ่งพี่กวางกมลชนกก็ได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
ถึงความภาคภูมิใจอย่างที่สุดที่ได้รับบทเป็นอังสุมาลิน
จากบทประพันธ์ทรงคุณค่าของธมยันตีค่ะ
ใจมากดีใจมากคิดว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีมากที่ ที่มีโอกาสได้เล่นบทประพันธ์ชั้นครูอ่านนวนิยายเรื่องนี้แล้วอ่านถึงสามรอบอ่านจนแทบจะจำ อะไรต่ออะไรได้ละเอียดมาก แล้วละครก็มาประสบความสำเร็จด้วยยิ่งทำให้รู้สึกตัวเองแบบมีความภูมิใจ

ต้องค่ะและแน่นอนค่ะคุณผู้ชมว่ามีอังสุมาลินแล้วก็ต้องมีโกโบริด้วยนะคะ
พี่เบิร์ตเองก็ได้อัดคลิปแสดงความเสียใจไปถึงครอบครัว
และกราบขอบพระคุณบทประพันธ์คู่กรรมนะคะ
ที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับผู้ชายที่ชื่อเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตคนนี้ด้วยค่ะ
กราบขอบพระคุณคุณทมยันตีอีกครั้งนะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่ง ในการสร้างธงชัยเมืองไต สร้างชื่อเสียงให้ธงชัยเมืองไตด้วยบทของโกโบริผลงานของคุณทมยันตีจะอยู่กับเราอีกนานแสนนาน บทภาคภูมิใจในคุณทมยันตีครับ บทขอกราบลาคุณทมยันตีเท่านี้นะครับ ค่ะโอ้โหผลงานยังตราตรึงใจจริงๆนะคะเพราะว่าอย่างพี่เบิร์ตเนี่ยนะคะ
แสดงทั้งเป็นเวอร์ชันละครแล้วก็ภาพยนตร์ด้วย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งผลงานค่ะที่ขึ้นหิ้ง
ที่ต้องมีนวนิยายเรื่องทวิภพค่ะ เป็นเรื่อง ราวความรักต่างภพนะคะ โอ้อันนี้ ดัง
ของมณีจันทร์ที่ได้ย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ ห้า
แล้วก็ได้พบกับรักแท้ค่ะถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์
แล้วก็ละครโทรทัศน์แล้วก็ละครเวทีรวมทั้งหมดหกครั้งด้วยกัน

แล้วก็อีกหนึ่งผลงานค่ะที่กลายมาเป็นละครโทรทัศน์
ในดวงใจของแฟนคือดั่งดวงหารุทัย
เรื่องราวความรักของเจ้าหลวงรังสิมันค่ะ

ถูกนำมาสร้างเป็นละครแล้วสามครั้ง
โดยเวอร์ชันล่าสุดค่ะออกอากาศเมื่อปี สองพัน
การประชันบทบาทของพี่ติ๊กเจษฎาพร
แล้วก็นางเอกสาวคิมเบอร์รี่นั่นเองค่ะ

แล้วก็ละครโทรทัศน์มากมายหลายครั้งเลย
คือเรื่อง ราวความรักโร แมนติกดราม่า เกลียดทุก อย่างที่เป็นคุณ ฉันเคยบอก คุณแล้วไง
ของเขมชาติและสุริยวดีค่ะ

แล้วก็ละครรวมทั้งหมดนะคะห้าครั้งด้วยกัน
ครั้งล่าสุดนะคะเชื่อว่าแฟนละครยัง จำกันได้ ดีค่ะขอให้เรา ตายจาก

แล้วก็นำมารีรันอีกหลายครั้งเลย

เวอร์ชันของพี่ติ๊กเจษฎาพร
แล้วก็เจ้าหญิงของวงการพี่แอนทองประสมนั่นเอง

แปลความหมายก็ คืออย่าลืมฉันนั่นเอง สู้ สู้ๆครับ เออนะ
แล้วก็มีซีริต้าเจนเซ่นเล่นด้วยเนาะกับพี่ก้องค่ะ

แล้วก็ไม่ใช่มีแต่ผลงานสุขเศร้าเคล้าน้ำตา
หรือว่าความรักโรแมนติกเท่านั้นนะคุณผู้ชม
บทประพันธ์ของธมยันตีนั้นยังมีอีกหลายแนวเลยค่ะ
เช่นนวนิยายลึกลับสยองขวัญดราม่า

เออเรื่องนี้ค่ะถูกสร้างเป็นภาพยนตร์
แล้วก็ละครโทรทัศน์มาแล้วทั้งสิ้นห้าครั้ง
ซึ่งครั้งล่าสุดค่ะในรูปแบบของละครโทรทัศน์
นี่ได้พระเอกแล้วก็นางเอกแถวหน้าของวงการ
ป้องนวัดค่ะแล้วก็คุณนุ่นวรนุษย์
มารับบทนำสร้างปรากฏการณ์เรตติ้งคุณผู้ชมถล่มทลาย
แล้วก็เดินสายกวาดรางวัลมาเกือบทุกเวที
เรื่องนี้ของจริง ใช่ค่ะตอนที่ละครเรื่องนี้ออน
ต้องบอกเลยว่าสร้างปรากฏการณ์นะจากที่กรุงเทพรถติดมาก
มากกลายเป็นถนนโล่งเพราะว่าทุกคนกลับบ้าน

แล้วก็ยังมีอีกบทหลายบทประพันธ์นะคะอย่างเช่นล่า
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เข้มข้นนะคะ
แล้วก็มีใบไม้ที่ปลิดปลิวด้วย

แซมยุรนันนะคะเล่นกับน้องใบเฟิร์นนั่นเองนะคะ

เพราะว่าคนในวงการบันเทิงเรียกคุณธมยันตรีว่าป้าอีทนะคะ
ก็ได้สร้างผลงานต่างมากมายนะคะ
แล้วก็แต่ละเรื่องดังแล้วก็ตราตรึงหัวใจแฟนละครทั้งประเทศจริงนะคะ